การชุมนุมทางการเมืองในวันนี้หน่อยนะคะมีการตั้งเวทีปราศัยนะคะ
ที่บริเวณสวนสันติพรก็คือที่หัวมุมถนนราชดำเนินนะคะ
ซึ่งก็มีทั้งอดีตแก่นำเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยมาร่วมการชุมนุมกัน
จตุพรพรมพันธ์บอกว่าเอาจริงนะวันนี้ไม่อยากจะให้ใช้คำว่าเป็นการชุมนุม
อยากใช้ใช้คำว่าเป็นการเริ่มต้น เริ่มต้นในการอธิบายถึงที่มาที่ไปของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มาเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าหลังจากนี้จะมีการชุมนุมต่อเนื่องหลักก็คือจะขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเอง
นี่คือภาพบรรยากาศนะคะสำหรับเวทีปราศัยอย่างที่เห็นในภาพ
ก็ทั้งแก่นำเสื้อเหลืองเสื้อแดงมารวมตัวกัน
นายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชนายพิภพธงชัยอดีตแก่นำกลุ่มพันธมิตร
สำหรับการรวมกลุ่มกันในวันนี้ค่ะมันสิ้นสุดลงไปตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง
แต่หลักเลยบนเวทีปราศัยที่มีการพูดกันนะคะ
บอกว่าการรวมกลุ่มกันในครั้งนี้เป้าหมายหลัก
คือขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
จตุพรบอกว่าวันนี้ไม่ถึงขั้นชุมนุม
แต่เป็นเวทีอธิบายการเข้ามาของพลเอกประยุทธ์

แล้วก็เรียกร้องว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ผลประโยชน์สุดท้ายไปตกกับคนที่มีอำนาจ
ดังนั้นตอนนี้ไม่ว่าจะเสื้อเหลืองเสื้อแดงหรืออะไร

แล้วมาร่วมมือกันสามัคคีกัน
ขับไล่ผลิตการขับไล่พลเอกประยุทธ์ที่ไม่ทำตามสัญญา

เพราะว่าผมจะอธิบายให้ฟังวันนี้ว่า
มีคนเคยเชื่อเนี่ยครับพังมาแล้วก่อนหน้านี้อย่างน้อยสองรัฐบาล
เปื่อยแล้วหรือยัง นะครับ
ตัวละครกลุ่มเดียวกันวันนี้จะฉายภาพให้เห็นเลยว่า
ก็จะจบแบบที่หลายคนเคยจบกันมาก่อน
การชุมนุมวันนี้ยุติลงไปเมื่อสองทุ่มครึ่งนะครับ
แต่ว่าทางผู้ชุมนุมเนี่ยบอกว่าจะชุมนุมอีกหลายวันนะครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
วันพรุ่งนี้จะมาชุมนุมปราศัยกันที่เดิมนะครับก็คือสวนสันติพรตรงนี้นะครับ
ที่ราชดำเนินนะครับเวลา สิบหกนาฬิกา วันที่ หก เมษายนนี่หยุดหนึ่งวันนะครับ
วันที่เจ็ดเมษายนจะกลับมาชุมนุมต่อช่วงสุดท้ายก็มีการแจกทรงแจกเสื้อกัน
บอกว่าจะชุมนุมจนกว่าจะดูว่าใครจะทนได้มากกว่ากันระหว่างพลเอกประยุทธ์กับผู้ชุมนุมนะฮะ
แต่ตำรวจนครบานบอกว่าผู้ชุมนุมของคุณจตุพรไม่ได้ขออนุญาตในการใช้สถานที่แจ้งการชุมนุมกับกทม